เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทียังมีข่าวให้คุณผู้ชมติดตามอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะข่าวนี้นี่ไม่รู้หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไร
ผู้ชายคนนึงค่ะลวงเด็กเป็นเด็กออทิสติกด้วยนะ
อายุสิบปีลวงไปข่มขืน
คือแม่บอกว่าลูกสาวหายไปก็ไปแจ้งกับตำรวจค่ะ
พอท้ายที่สุดตำรวจก็พยายามแกะรอยจนไปเจอผู้ที่ก่อเหตุ
ตำรวจสพเมืองหนองคายเนี่ยค่ะกำลังสอบปากคำผู้ชายคนที่เราเบลอหน้าอยู่
อายุ ห้าสิบ ปี ลวงเด็กอายุ สิบ ปี เป็นเด็กออทิสติก

ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้รับแจ้งก็คือเมื่อวานช่วงบ่าย
ได้รับแจ้งจากนางพรนามสมมุติบอกว่าให้ช่วยตามหาลูกสาวหน่อย
ลูกสาวเนี่ยเป็นออทิสติกอายุสิบปีแล้วก็หายตัวออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงสามโมงครึ่งช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
รวมถึงคุณแม่ญาติตามหาแต่ก็ไม่พบ
กลัวไงว่าลูกสาวจะถูกลักพาตัว
พอแจ้งตำรวจแบบนี้แล้วตำรวจก็เก็บข้อมูลต่างแล้วก็แกะรอย
จนได้ข้อมูลมาว่าช่วงสามทุ่มครึ่งเนี่ยเด็กเดินกลับมาถึงบ้าน
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ตามไปสอบปากคำแม่ของเด็ก

จนรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วน้องสิบปีเนี่ยนะคะถูกผู้ชายวัยห้าสิบปีเนี่ย
พาตัวไปขืนใจก็ควบคุมตัว
ขณะที่ผู้ที่ก่อเหตุอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ตอนที่ไปเจอผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
หัวเข่าทั้งสองข้างคุณผู้ชมเป็นรอยถลอกรอยฟกช้ำ
แล้วก็อาการอยู่ในอาการมืนเมา
พอสอบปากคำผู้ต้องหาก็ยอมรับค่ะ
บอกว่าเป็นคนพาเด็กไปขืนใจจริง
แล้วเขาก็บอกด้วยนะบอกว่าเสพยาบ้าไป
ดื่มเหล้าขาวไปในวันก่อนหน้านี้ก็มีอาการมืนเมา
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปดื่มเหล้าต่อกับญาติญาติ

แล้วก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้
อยู่คนเดียวอยู่ริมถนน
และผู้ที่ก่อเหตุไม่เคยรู้จักกับเด็กวัยสิบปีคนนี้มาก่อนนะคะ
แต่ก็ชวนน้องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ไปบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมกิน
ก็พาไปที่ร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
พอไปซื้อน้ำซื้อขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ไปกระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
ถอดเสื้อผ้าน้องออกพยายามจะล่วงละเมิด

ก็เลยใช้มือใช้ลิ้นกับอวัยวะเพศของเด็กแทน
แต่ไม่ได้สำเร็จความไคร้หลังจากนั้นก็หยุด
ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุก็ให้การอีกด้วยนะคะ

เขาก็ยังไม่ส่างเมาดีหรอกก็นอนพักก่อน
พอตอนค่ำเด็กบอกว่าอยากกลับบ้าน
แล้วก็ฝนหยุดตกแล้วเห็นเด็กบอกแบบนี้
ก็เลยพาเด็กขึ้นรถแล้วก็ส่งลงปากซอยในหมู่บ้าน
แล้วก็บอกให้เด็กเดินกลับบ้านเอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะรอผลการตรวจร่างกายเด็กจากแพทย์
เพื่อประกอบการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ